น้ากับหลานทะเลาะกันเรื่องของยืมรถไปใช้
แล้วรถกลับมาสภาพไม่เหมือนเดิมโกรธมาก
หาเรื่องกันสุดท้ายแล้วมีคนโดนแทงไส้ทะลักเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่ไปถึงปั๊บปฐมพยาบาลครับ

เอาขึ้นรถกู้ชีพกู้ภัยส่งต่อโรงพยาบาลครับ
คนเจ็บคือนายวีรชัยอายุสี่สิบสองปี
มีแผลชะกันที่หน้าท้องเพราะว่าโดนแทงด้วยมีดนะครับ
ขออภัยนะคุณผู้ชมต้องพูดตรงว่าแผลเขาสาหัสสากันพอสมควร

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านสวนใน
อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ
และนี่คืออาวุธของกลางครับ
เป็นมีดพับความยาวประมาณสิบห้าเซน

และคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนครับ
เป็นหลานของคนเจ็บชื่อว่านายธวัชชัยอายุยี่สิบหกปี

และสุดท้ายก็ยอมมอบตัวเอาคุมตัวไปขึ้นหลังรถของตำรวจ
ส่งตัวไปสอบปากคำก่อนดำเนินการตามกฎหมาย
ธวัชชัยเนี่ยอ้างว่าคนเจ็บมาหาเรื่องเขาก่อนถึงบ้าน
คือมาพร้อมกับอาวุธท่อนเหล็กจะมาทำร้ายเขา

ธวัชชัยคนก่อเหตุเลยใช้มีดพับความยาวประมาณสิบห้าเซนครึ่งไม้บรรทัดแทงเข้าไปครับ
แทงไปที่หน้าท้องของนายวีรชัย
แล้วคนเจ็บเขาก็เดินกลับไปบ้านก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาช่วยเหลือ
ตอนนี้ส่งตัวไปที่สพเขาสมิงแล้วนะครับ
นางธิดาอายุห้าสิบสามเป็นพี่สะพ้ายคนเจ็บและเป็นป้าสะพ้ายของคนก่อเหตุ
ก็เป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดนั่นแหละฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าวีรชัยคนเจ็บนี่รถทำมาหากินของเขา
มีอาชีพเป็นพ่อค้าขายแมลงทอดตามตลาดนัด
ต้นเรื่องน่าจะมาจากมอเตอร์ไซค์ ของนายวีรชัยคนเจ็บจอดอยู่หน้าบ้าน
ซึ่งรถคันนั้นเนี่ยเอาไว้รับส่งเมียไป ทำงาน อืม ค่ะ
วันก่อนนายธวัชชัยมายืมรถมอเตอร์ไซคันนั้นแหละครับ
เอาไปประมาณสามวันเนี่ยยืมเสร็จเอามาคืน
ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมสภาพรถมันแปลกๆก็คือรถคันนี้ครับ
มันเหมือนกับว่าถูกลื้อและถูกเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า
เออแล้วมันมีแบบบางส่วนหายหายไปหรือว่ายังไงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าสภาพนี้เป็นแต่แรกหรือว่าเพิ่งเป็นหลังจากที่ยืมไปแล้วเอามาคืนแบบนี้

ธวัชชัยปฏิเสธว่าผมไม่ได้ทำอะไรรถของน้าเลยนะ
ก็เลยทะเลาะกัน ทะเลาะกันตั้งแต่เย็นเมื่อวานนะ ค่ะ

คุณธิดาเข้าไปห้ามนึกว่าจะหยุดและจบเพียงเท่านั้น
เขาเสนอว่าเอารถไปซ่อมเปลี่ยนอะไรเลยไปเดี๋ยวออกค่าซ่อมให้
แต่สุดท้ายมิวายทั้งคู่ยังมาเจอกันแล้วก็ทะเลาะกันอีกรอบ
แล้วรอบนี้คือหนักถึงขั้นว่ามีการใช้อาวุธไงฮะ

ตำรวจคงต้องสอบปากคำคนเจ็บด้วย
รถเจ้ากรรมเป็นเหตุทำให้ญาติทะเลาะกันถึงขั้นว่าแทงกันเกือบตาย
รอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมต่อไปครับ ค่ะ